โอ้ยคุณเดือดยิ่งกว่าน้ำในกา
ก็คือพวกที่ปลาระเบิดใส่กันนี่แหละค่ะ
มากันเป็นกลุ่มมากันเป็นแก๊ง

ครับ ไปดูคลิป

จอดจอดจอด

จอดจอด จอด จอดลงจอดเลย

มากันหลายคันเลยเป็นสิบคันนะเนี่ย
ขี่ไปตามถนนกลางเมืองสรรป่าตอง
ตรงแยกโรงพยาบาลสรรป่าตองที่เชียงใหม่
หลังจากนั้นบึ้มปลาระเบิดใส่กันเสียงสนั่นเลยค่ะ
แล้วกลุ่มวัยรุ่นนะก็ขี่มุ่งหน้าไปทางบ้านทุ่งเซี่ยว
ที่อำเภอดอยหล่อเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นสักตีหนึ่งได้ค่ะ
เมื่อคืนนี้เลยอีกคลิปหนึ่งคุณผู้ชม

เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองพอชาวบ้านก็โทรแจ้งเสร็จแล้วปั๊บ
ก็ขับรถไปไล่จับกลุ่มวัยรุ่นแก๊งนี้
ก็เลยทำให้กลุ่มวัยรุ่นชายหญิงอายุระหว่าง สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เนี่ย
ประสบอุบัติเหตุค่ะมอเตอร์ไซค์ไปเกี่ยวกันแล้วก็ล้ม
อยู่ตรงหน้าวัดสรรคยอมข้างศูนย์วิจัยข้าวสรรป่าตองเนี่ยแหละค่ะ
โอ้ยมอเตอร์ไซค์นะล้มระเนระนาดคนเจ็บสิคะเห็นไหม
นอนเปรย์บอร์ดแบบนี้มีวัยรุ่นผู้ชายได้รับบาดเจ็บห้าคน
นอนไม่ได้สติหนึ่งคนบาดเจ็บขาผิดรูปหนึ่งคน
ส่วนอีกสามคนเนี่ยนะแผลเต็มหน้าไปหมดเลย
มีรอยถลอกตามเนื้อตามตัวก็ต้องเอาทั้งห้าคนเนี่ย
ปฐมพยาบาลแล้วก็ส่งโรงพยาบาลต่อไป
ทีนี้ฝ่ายปกครองเองตามไปเฝ้าระวังบริเวณโรงพยาบาล
เพราะว่ากลัวกลัววัยรุ่นบางส่วนที่หนีการจับกลุ่มมาได้
อาจจะห่วงเพื่อนไงห่วงเพื่อนเพื่อนค่าเจ็บทำไงอะ

แล้วยิ่งถ้าเกิดไปตีกันเนี่ยเดี๋ยวจะโอ้ยกลายเป็นความวุ่นวายอีกนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์แก๊งป่วนที่มาปลาระเบิดเนี่ย
เพิ่งเกิดขึ้นได้ไม่นานในจังหวัดเชียงใหม่
มันมาเกิดเหตุนี้ซ้ำอีกเมื่อคืนตอนตีหนึ่ง
ตำรวจสพสรรป่าตองเขาแกะรอยอยู่นะคะ
กลุ่มวัยรุ่นว่าหนีไปทางไหน
จะได้นำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยค่ะ
มีกล้องวงจรตอนตีหนึ่งสิบสองนาทีเมื่อคืนนี้เองนะคะครับ